การแข่งขันในฟุตบอลไทยหรือฟุตบอลไทยลีก
ที่จะกลับมาในวันที่ สิบแปด เมษายน
ทางเลือกในการยุติลีกจะเป็นทางเลือกสุดท้ายอย่างแน่นอน
ก็คือยังไงก็จะพยายามแข่งขันให้ได้
ยกเว้นมันแข่งขันไม่ได้จริงนะคะ
ซึ่งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะตอนนี้
ก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นเรื่อยนะคะ

จะกลับมาแข่งขันกัน สิบแปด เมษายนนี้

แล้วก็ว่าจะสามารถเกมการแข่งขันจะสามารถกลับมาแข่งขันได้หรือไม่

ก็จะมีการพูดคุยกับตัวแทนของสโมสรถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะสมาคมก็ได้วางแผนสำรองเอาไว้
ในกรณีที่ถ้าเกิดว่า สิบแปด เมษาไม่สามารถกลับมาแข่งขันได้ตามกำหนดจริงๆนะคะ
ก็ได้กำหนดรูปแบบของการแข่งขันไว้หลายรูปแบบเหมือนกัน
และอาจจะต้องยกเลิกการแข่งขันฟุตบอลถ้วยหรือว่าลดรอบการแข่งขันตามไปด้วยค่ะ
ทั้งนี้บอกด้วยว่าการยุติการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกถือเป็นวิธีการสุดท้ายที่สมาคมจะนำเอามาใช้
เพราะว่าในขณะนี้นะคะยังอยู่ในจุดที่สมาคมยังมีวิธีการในการที่จะจัดการได้
แล้วก็กรณีที่แย่ที่สุดที่ฟุตบอลไทยลีกยังสามารถจะแข่งขันจบได้
คือสามารถเลื่อนไปจนจบในช่วงเดือนธันวาคมก็ยังทัน
ก็ไม่กระทบกับสัญญานักฟุตบอลถ้าเกิดจบในปีนี้
นะครับแต่เชื่อว่าการยุติลีกเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นได้ยากจริงในลีกของไทย
เพราะว่าผลกระทบตามมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
ส่วนกรณีของประเทศญี่ปุ่นที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าในปีนี้
หนึ่งหรือลีกสูงสุดเนี่ยไม่ต้องมีทีมตกชั้น
แนวทางนี้มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับฟุตบอลไทยไหม
อันนี้เป็นคำถามที่หลายๆคนก็สงสัยนะครับ
ล่าสุดเนี่ยมีการยืนยันนะครับว่าในเรื่องแนวคิดนี้เนี่ยยังไม่มีกับฟุตบอลไทย
เพราะว่ายังมองว่าสถานการณ์ในศึกฟุตบอลไทยลีกตอนนี้เนี่ยยังสามารถจัดการโปรแกรมได้นะครับ
แล้วก็มั่นใจว่าไม่กระทบกับโปรแกรมการแข่งขันของฟุตบอลทีมชาติด้วยนะครับ
แล้วยังมีรายงานด้วยว่าฟุตบอลไทยลีกปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะมี สิบหก ทีมเช่นเดิม
เพราะว่าทางสมาคมได้มีการทำสัญญากับผู้ถือลิขสิทธิ์รายใหม่ที่ก็เตรียมจะเปิดตัว
แต่ก็ยังติดในเรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองอยู่ในขณะนี้นะครับ
ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงจะมีผลกระทบในเรื่องของสัญญาตรงนี้
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่า จะมีการเพิ่มทีมจริงเนี่ยคงจะเป็นไปได้ยากนะครับ
ก็จริงแล้วก็อยากจะให้แข่งขันจบแต่จริงอยากจะให้แข่งขันจบทุกลีก
ไม่ว่าจะเป็นหลีกในไทยและหลีกต่างประเทศก็ต้องรอก่อติดสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง